มาเล่าเรื่องนี้กันหน่อยครับเรื่องที่แกรปโดนอะไรอีกแล้วครับ
แกรปเนี่ยเป็นน้องมหกคุณผู้ชมเขาก็อุตส่าห์ใช้เวลาช่วงนี้ไปหารายได้เสริม
แต่ไปเจอลูกค้าผู้หญิงไม่รู้ว่าจะอารมณ์เปลี่ยวหรือยังไงก็ไม่รู้
แค่ใช้ชื่อเนี่ยก็แปลกแล้วนะเพราะว่าลูกค้าคนนี้เขาใช้ชื่อว่า
ขออมให้คนขับแบบนี้เลย และท้ายที่สุดเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่า
น้องแกรปเนี่ยมารับช้าห้านาทีพี่จะต้องอมนกเขาน้องนะ แบบเนี้ยครับ
เป็นข้อความระหว่างลูกค้ากับน้องมหกที่เป็นแกรปเขาเป็นแกรปวิน
ที่มารับลูกค้าเนี่ยแหละค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าชื่อก็แปลกแล้วขออมให้คนขับ
แล้วมันก็มีการพิมพ์ข้อความคือพิมพ์ข้อความจะบอกว่าเป็นการล้อเล่นก็ไม่ใช่
คือเป็นแชทระหว่างลูกค้ากับแกรปมหกคนนี้ นะฮะช่วงเวลาประมาณบ่ายสามสิบสามนาทีของวันไหนไม่รู้แหละใช่ค่ะ
โดยน้องแกรปม หก เนี่ยก็ส่งข้อความมาหาทางลูกค้าบอกว่าผมมาถึงแล้วครับพี่อยู่ตรงไหนครับ
แต่ถ้าเรียกเล่นกดยกเลิกให้ผมด้วยนะครับ
ใช่ แต่ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีข้อความอัตโนมัติของ Grab อยู่แล้ว
ที่เขียนว่าการันตีถ้ามารับคุณภายใน ห้า นาที ถ้าเกินกว่านั้นเรายินดีมอบส่วนลด สิบห้า บาท อันนี้เป็นของ Grab ปกติ
แต่ผู้หญิงคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็บอกว่ามาช้าโดนอมจุดๆนะ
นี่เล่าให้ฟังตามแชทเลยไหม
ทีนี้เนี่ยค่ะนี่ไงมาช้าโดนอมนะจุดแล้วเห็นข้อความข้างล่างต่อไหมคะ
บอกว่าคนขับรถมาถึงแล้วโปรดอยู่ที่นั่นภายในสิบนาที
ทีนี้ปรากฏว่าพอน้องบอกว่ามาถึงแล้วครับ
อยู่ตรงไหนครับตอนบ่ายสามโมงสิบสามนาที

ใช่แล้วผู้หญิงคนนี้เขาตอบว่าแป๊บนึงนะอยู่ในห้องน้ำ
แกรปก็ถามว่าอยู่ตรงไหนครับ
ผู้หญิงก็ตอบมาตอนสามโมงยี่สิบบอกว่าเธอมาช้ากว่าห้านาที
น้องบอกว่าขอโทษครับรถติด
แล้วฝ่ายลูกค้าก็บอกว่าต้องให้เราอมจุดๆแล้วก็ห้าห้าห้ามา

ซึ่งน้องแกรปถามว่าแล้วจะให้ผมไปส่งไหมครับ

ลูกค้าตอบมาว่ายอมให้อมไหมล่ะ
แกรปก็บอกว่าคือพี่เรียกมาให้อมหรือให้ไปส่งครับ

ยังใจดีสู้เสือนะ ครับ ให้ผมรับตรงไหนครับ
ผู้โดยสารบอกว่าอยู่ในห้องน้ำวัดมาให้อมก่อน

ใช่แล้วน้องก็ถามว่าอยู่ตรงไหนครับผมไม่รู้
ทีนี้ผู้โดยสารมาบอกว่าขอไลน์ได้เปล่า
น้องก็เลยถามต่อให้ผมไปส่งไหมครับ
ได้ครับฮัลโหลผมต้องรับงานอื่นครับ

ทีนี้น้องพิมพ์รวมมาเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ถามโหลถ้าไม่ให้ไปส่งกดยกเลิกให้ผมหน่อยครับ
โหลผมต้องรับงานอื่นโหลที่โหลมาเนี่ยคือ

ครับนี่เป็นข้อความแชทนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เขาไม่สามารถติดต่อลูกค้าคนนี้ได้
ทำให้น้องแกรปคนนี้เขาเอาเหตุการณ์มาโพสต์ในเฟซบุ๊ค
บอกว่าโอ้โหหลอกเรียกใช้บริการแบบนี้
ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
แล้วที่สำคัญนะคะที่น้องเขาเดือดร้อนเพราะว่าน้องเขาต้องเป็นคนกดยกเลิกลูกค้าเอง
จากลูกค้าไม่ยอมกดยกเลิกให้
ทีนี้มันก็เลยส่งผลให้คนขับแกรปเองเสียประวัติ
เสียหายต่องานเสียหายต่อหน้าที่เหมือนกับโดนลูกค้ากลั่นแกล้ง
นะครับเจอเหตุการณ์แปลกอีกแล้วสำหรับแกรปมานะฮะ